แล้วก็ไปงานวันเกิดเพื่อนที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
ไปมีปัญหากันกับผู้ดูแลร้าน
จนถึงขั้นกับเอาปืนออกไปดวนกัน
ผู้ก่อเหตุได้แล้วแต่ว่าไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนครับ
คนที่เขาถ่ายคลิปไปแล้วก็โทรแจ้งไปว่ามีคนโดนยิงเสียงปืนก็ดังปุ้งปั้งเป็นสิบนัดทีเดียวนะฮะ
ก็เหตุการณ์นี้ทำให้นายประเสริฐเสวกอายุ สี่สิบสอง ปีอาชีพเป็นเทศกิจเขตพระนครกรุงเทพโดนยิงเสียชีวิต
แล้วก็มีคนโดนยิงบาดเจ็บอีกสามคนซึ่งเป็นพนักงานของร้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกของสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา
สุดท้ายเนี่ยตำรวจตามไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
คนที่ยิงนาย ประเสริฐจนเสียชีวิตเนี่ยคือนายภัยทูลกระจ่างวันอายุสามสิบเก้าปี
พร้อมกับปืนเก้ามอมอเบื้องต้นเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านจริง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายประเสริฐเนี่ยอ้างตัวเป็นตำรวจไปเที่ยวที่ร้านนี้
ไปซื้อเบียร์มีปัญหากันกับเด็กในร้านครับคุณผู้ชม
ตกลงกันไม่ได้มีปัญหาปากเสียงกันก็เลยอะไปเคลียร์กันหน้าร้านสิ
เอายังไงนะฮะทีนี้ก่อนที่นายประเสริฐเนี่ยนะไม่รู้ไปเที่ยวยังไงเอา
ปืนไปด้วย นะฮะเอาปืนไปด้วยนายประเสริฐเนี่ยไปเคลียร์กันกับผู้ดูแลร้าน
แล้วก็มีการเอาปืนไปยิงเด็กในร้านบาดเจ็บไปก่อนสามคน
ระหว่างนั้นเนี่ยนายประเสริฐกำลังเดินไปกำลังจะออกไปแล้วนะ
ตัวผู้จัดการร้านนายภัยทูลเห็นว่าเด็กโดนยิงเดินกลับเข้าไปหยิบปืนที่เคาน์เตอร์
ออกไปยิงสวนนายประเสริฐแล้วเขายอมรับว่าปืนเนี่ยกระสุนปืนเนี่ยมันโดนที่หลังของนายประเสริฐ
ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่านายประเสริฐบาดเจ็บหรือว่าตาย
ไม่ทราบแล้วก็เลยหลบหนีไปนะฮะแล้วก็ถูกจับได้ในที่สุด
ผลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
หลังจากประชุมกับทีมสืบสวนเนี่ยนะก็สืบสวนหาพยานบุคคลต่างๆหาหลักฐานและผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุคือนายไพฑูรย์เนี่ยไม่ได้เป็นการจัดฉาก
นายภัยทูลผู้ต้องหาเองตรวจสอบประวัติแล้วมีคดีติดตัวหลายคดีทั้งพยายามฆ่าสามคดีทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บหนึ่งคดี
คดีพรบออาวุธปืนอีกมากมายตอนนี้ก็สอบปากคำอย่างละเอียดยืนยันว่าเป็นผู้ต้องหาตัวจริง
ไม่ใช่จัดฉากขึ้นมานะครับทางด้านภรรยาของผู้ตายคือนางสาวพัสราก็บอกว่า
แต่ว่าจากการสังเกตในคลิปเนี่ยเสียงปืนในคลิปเนี่ยมันมีมากกว่าห้านัดเป็นสิบนัดด้วยซ้ำไป
แต่กระสุนปืนของฝั่งตรงข้ามหายไปไหน ทำไมมีแต่ปลอกกระสุนของของสามีเธอซึ่งตายไปแล้ว ค่ะ
แต่คนทำทำไมไม่เจอปลอกอะไปฟังเสียงภรรยาผู้ตายครับ
ที่มันจะสงสัยได้นะคือทำไมปืนปลอกกระสุนปืนมันมีอยู่แค่ห้าเพราะว่าจากการที่ดูเนี่ยคือมันเยอะมากเลยนะ
ที่นับได้คือไม่ต่ำกว่าสิบ แต่ซึ่งมันพบแต่ของเรา ก็ที่เหลือหายไปไหน
ภรรยาก็สงสัยว่าเป็นการจัดฉากหรือเปล่าใช่คนทำตัวจริงหรือเปล่าก็สงสัยแบบนี้นะฮะ
ก็ฝากตำรวจต้องชี้แจงด้วยตอนนี้ญาติได้ตั้งศพผู้เสียชีวิต อยู่ที่วัดจันทร์อำเภอโพทอง
จังหวัดอ่างทองแล้วก็จะมีชาปนกิจในวันพระราชสบดีที่จะถึงนี้นะครับ